เราไปดูนัดกลางสัปดาห์สำหรับ ห้า ลูกยิงสุดเทพที่เกิดขึ้น
แล้วก็สเต็ปสวยนะครับสำหรับการแข่งขันในช่วงนัดกลางสัปดาห์ครับ
ยังมีลีลาที่น่าทึ่งของนักฟุตซอลฝีเท้าจัดให้ชมกันเหมือนเช่นเคย
สเต็ปแรก ราชนาวีทีมเยือนขึ้นมาบีบกรมทางหลวงในแดนบน
แต่ภูดิตธรรมรสเกี่ยวบอลไขว้หลังหลบทางแคบ
เปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้อย่างสวยงาม

ยูตะโทคุทาเกะเข้ามากดดัน

ก่อนถล่มราชนาวี แปดต่อศูนย์

สามารถการพักดีกระชากหนีด่านแรกเหมือนจะยาวไป

จ่ายต่อให้เพื่อนสร้างโอกาสลุ้นทำประตู

ปิดท้ายโดยลีลาฟุตซอลฉบับแซมบ้าของผู้เล่นสุราธานี

แต่บอลลอดขาไรอันโกเมสของการท่าเรือเข้าไปยิง

จบเกมนี้เสมอกันอย่างดุเดือด สี่ต่อ สี่
ติดตามชมทักษะขั้นเทพแบบนี้ได้ใน

โปรดติดตามตอนต่อไป